เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับในช่วงแรกแบบนี้อยากจะให้ดูความน่ารัก
มันเรียกว่าความน่ารักหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริง
ไปเจอกับแมวตัวหนึ่ง
เขาว่ากันว่ามันเป็นแมวสายบวก
บวกสายบวกคือพร้อมจะสู้รบอย่างนี้เหรอคะ?

ดิคะ Three, two, one, go! ฉันก็สู้คนค่ะฉันก็สู้คน ฉันไม่แกล้งใครไม่ใช่ไม่สู้คน ฉันไม่ชอบใจแล้วฉันจะไม่ทน ฉันก็สู้คนนะคะ
คุณเคยเห็นแมวแบบนี้

โอ้โหหมัดรัวหมัดมากอะ
นี่มันโอ้โหแมวหรืออาจารย์ยิบมัน
มือมันไวมากอย่างกับปรมาจารย์กังฟู

นั่นน่ะสิแค่แตะหางแตะบั้นท้ายนิดหน่อย
ทำเป็นห่วง แต่ทำเป็นเล่นไป แมว แมวมันเป็นอย่างนี้จริงๆ อืม ทำไม อะ
ทำไมแมวมันเป็นอย่างงี้จริง
ตีกลับแบบนี้แหละ ใช่
บ้านใครมีแมวสายบวกแบบ
ทองขาวบ้านคุณสายบวกไหม บางเวลา วันไหนมันหงุดหงิดมันก็จะบวก
บวกคุณชนะเลยเหรอ โอ้โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย ใช่

ต้องรู้ใจเนาะจะเลี้ยงสัตว์อะไรนะคะ ใช่ต้องรู้ใจมัน
ถูกต้อง เพราะมันพูดภาษาคนไม่ได้
แต่คุณพูดภาษาแมวได้ โอ้โหดูดูดูปะทะมากเลย
น่ารักมากเลยก็เป็นเรื่องราวความรักเนาะของเจ้าของ